นี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวปากซอยเจริญนครสี่สิบห้านะครับ
เริ่มต้นเนี่ยมีจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาไปล้มคว่ำอยู่ตรงนั้น

แล้วมีคนขี่จักรยานยนต์ผ่านมาก็เลยจอดลงไปช่วย

ก็คือตอนที่ลงไปช่วยเนี่ยปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่ง
คนขับเมาแล้วขับขับมาพุ่งชนนะฮะ
ทำให้คนที่ไปช่วยเนี่ยตายหนึ่งสาหัสหนึ่งนะฮะ

เห็นไหมฮะนี่คือจักรยานยนต์ที่เขาพลิกล้มคว่ำกลางถนน
กำลังเนี่ยกำลังจะไปช่วยกันนะฮะ

ปรากฏว่ารถเก๋งคันหนึ่งขับมาเนี่ยคนขับตรวจสอบแล้วนะ

แล้วคนที่ไปช่วยสองคนที่เห็นว่าวิ่งข้ามถนนไปช่วยเนี่ย
ตายหนึ่งสาหัสหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ปากซอยเจริญนครสี่สิบห้านะครับ
ที่เขตคลองศาลกรุงเทพ
คือคนที่ขี่จักรยานยนต์แล้วล้มคนแรกเนี่ย
ชื่อว่านายวัญชัยร่มเย็นอายุสี่สิบแปดนะครับ
ส่วนคนไปช่วยสองคนนะฮะ
คนหนึ่งเสียชีวิตนะครับชื่อนายพุทธิพงศ์มณิษฐศาล
อายุเพิ่งยี่สิบห้าเท่านั้นเอง นะ ค่ะ
เป็นพนักงานโรงงานเย็บผ้านะฮะ
ศีรษะแตกแขนขาหักนะฮะ

มาด้วยกันเนี่ยคนนี้ก็บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายสอนคีรีสิทโทนะครับ โอ้โหส่วนคนขับรถเก่งครับ
คือเขาก็ไม่ได้หลบหนีนะค่ะอ่า
เขาก็เนี่ยจอดรถรถเสียหลักอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วก็ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่นะด้วยอาการตกใจนะครับ
ตำรวจเนี่ยนำตัวไปตรวจสอบให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย

วัดได้เจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เอาไว้ต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
ระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยตรงเนี้ย

นายกาดภูมิคนขับรถเก่งที่ไปชนเนี่ยนะฮะ
ก้มกราบเลยนะฮะ
ก้มกราบเลยนี่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ มีคนบังอยู่นะฮะ
สำหรับคนขับรถเก่งนี่ฮะ เสื้อเชิดสีขาวเนี่ย
ว่าผู้ตายเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบห้าเท่านั้น พลเมืองดีลงไปช่วยจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนนจะช่วยกันเข็นรถออกมาเนี่ยฮะ
รถเก๋งพุ่งชนเสียชีวิตไปหนึ่งสาหัสหนึ่งนะครับ ส่วนคนขี่จักรยานยนต์คนแรกเขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ภรรยาของผู้ตายนะครับชื่อนางสาวสุดาพรอายุยี่สิบสี่นะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยยังคุยกับสามีอยู่เลยนะสามีบอกว่าเดี๋ยวออกไปซื้อบุหรี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมากินข้าวด้วยนะรอก่อนนะ จากนั้นสามีก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป
เธอบอกว่าสามีเนี่ยเป็นลูกคนโตนะฮะยังมีน้องชายอายุสิบขวบอยู่หนึ่งคน
แล้วก็มีลูกนะที่เกิดกับเธอเนี่ยอายุเพิ่งสี่ขวบ
และเป็นเสาหลักของทุกคนที่บ้านต้องดูแลพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดด้วย
จากนี้ไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตเหมือนกัน
แล้วก็มีน้องอีกคนนึงอายุสิบขวบ ค่ะก็มีลูกก็แค่สี่ขวบเองค่ะ
ค่ะ มีลูกคนนึงค่ะ
แบบ มันก็ทำอะไรไม่ถูกแบบเสาหลักลมนี้มันก็ทำอะไรไม่ถูกค่ะ
น้องก็ยังเล็กลูกก็ยังเล็กค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเขาก็เป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้วค่ะ

แต่ไปช่วยเพื่อน ครับ คู่กรณีเราเห็นเราเมื่อคืนเราเราเห็นเขาใช่ไหม
หนูไม่หนูไม่เห็นคู่กรณีเพราะว่าเขาไม่กล้าลงจากรถค่ะ
เห็นตั้งแต่น้องเขาให้น้องของเขาน่ะมาขอโทษหนู
แต่หนูมันก็ยังรับคำขอโทษไม่ได้เพราะว่าขอโทษไงก็เอาชีวิตแฟนหนูกลับขึ้นมาไม่ได้
วันนี้คุณลุงของผู้ตายเดินทางไปติดต่อรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬานะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
บ้านดงบังตะบนโพนเมืองอำเภออาจสามารถ
คุณลุงนะฮะคุณลุงสุวัสดิ์นะครับลุงบอกว่าหลานชายมาอยู่กรุงเทพนะ
มาทำงานอยู่เนี่ยฮะสิบห้าปีแล้วที่กรุงเทพเนี่ย

เมื่อคืนก็คือความมีน้ำใจ
เป็นพลเมืองดีเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนนก็จะไปช่วยเขานะครับ
ตอนนี้พ่อกับแม่อยู่ที่ร้อยเอ็ดพอทราบข่าวเนี่ยเป็นลมล้มพับกันเลยนะครับ
ทุกคนเนี่ยยังจุกกันอยู่เลยที่บ้านพูดไม่ออกไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขามีมากราบอยู่ครับก็เขามาขอโทษนะครับก็มันมีแค่นั้นแต่ผมก็ยังไม่ได้คุยครับ อืมตอนนั้นที่เขาขอโทษนะครับคุณลุงตอนนั้นที่เขามากราบขอขมาเนี่ยคุณลุงบอกกับเขาไปว่ายังไงบ้าง ผมก็ไม่พูดไม่ออกนะครับ
ส่วนทางคดีนะครับสนสำเรย์แจ้งสองข้อหากับนายกาดภูมิคนขับรถเก่งนะครับ
ก็คือเมาแล้วขับเพราะว่าปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายเนี่ย
วัดได้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะแล้วก็ข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วจะมีเรื่องของคนที่เจ็บสาหัสอีกนะฮะ ตอนนี้ทางญาติญาติของคนขับรถเก๋งก็ยื่นหลักทรัพย์หนึ่งแสนบาทขอประกันตัวไปแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนี่เดี๋ยวไปตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้ง
ตำรวจบอกเพราะว่าช่วงเกิดเหตุมันก็ใกล้เคียงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มสี่นาทีอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ถ้ามันเกินชัดก็ต้องแจ้งข้อหาตรงนี้เพิ่มเติม สี่ทุ่มหกนาทีนะฮะก็คงจะชัดเจนตรงนี้นั่นแหละ
เดี๋ยวตำรวจจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของการเยียวยา แล้วก็
ชดใช้ให้กับครอบครัวที่เขาเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บในตอนนี้ด้วย